ไม่ได้ยิงขึ้นฟ้าก็ผิดนะคุณสุภาษารา

คุณจะบอกว่าไม่ได้ยิงขึ้นฟ้าไม่ได้โดนใคร
ไม่ได้ตกลงหัวใครไม่ได้ตกลงบ้านใคร

นี่คือภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นวันนี้มีความคืบหน้าด้วยนะคะ
ในจุดเกิดเหตุเนี่ยตำรวจเข้าไปตรวจสอบนะ
โอ้โห รัวกันเป็นร้อยนัดเลยค่ะ
เพราะว่าไปตรวจสอบแล้วพบหลักฐานปลอกกระสุนปืนเนี่ย
ปลอกอันนี้ที่เป็นหลักฐานพบมานะ
เฉพาะที่พบนะ ที่ยังไม่พบอีกเท่าไหร่
น่ากลัวนะคะ คุณทำแบบนี้ผิดกฎหมายนะน่ากลัว
ก็เป็นเรื่องที่เรานำเสนอกันอย่างต่อเนื่องเป็นอุทาหรณ์ด้วยนะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ถึงแม้ว่าจะยิงลงพื้นยิงลงดิน

ค่ะนี่ค่ะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุงแล้วก็ฝ่ายทหาร
ก็ร่วมการประชุมตามคำสั่งของนายกู้เกียรติวงกระพันธ์

เพื่อสรุปผลการดำเนินคดีกับกลุ่มชายแต่งชุดไทย
แล้วก็ไปยิงปืนในงานแต่ง
ในพื้นที่ตำบลหานโพอำเภอเขาชายสน

พบปืนที่ใช้ยิงมีจำนวนสี่กระบอกจากทั้งหมดหกกระบอก
มีใบอนุญาตพกพาสี่ในหกมีใบอนุญาตพกพานะ

ได้สั่งการเพิกถอนใบอนุญาตพกพาแล้ว

ก็เพราะว่าตอนที่ท่านไปขอใบปสามปสี่ปสิบสองเนี่ยนะคะ

เพราะฉะนั้นเวลาเพิกถอนผู้ว่าก็จะต้องเป็นคนเพิกถอน
แล้วก็หลังจากนี้จะเรียกนายอำเภอแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการขออนุญาตปืนมาประชุมร่วมกับตำรวจเพื่อทำความเข้าใจแล้วก็กำหนดมาตรการการขอมีการขอใช้ปืนให้รัดกุมแล้วก็เข้มงวดมากยิ่งขึ้น
บางคนพบว่าโอ้โหมีปืนมากกว่าหนึ่งกระบอกมีไปทำไมก็ไม่รู้นะ
จริงแล้วหนึ่งคนขอได้หลายกระบอกเหมือนกัน
แต่เขาก็จะต้องมีกฎเกณฑ์ในความจำเป็นของแต่ละคน

ฟังเสียงผู้ว่าพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
ผู้ที่เราแจ้งเป็นผู้กระทำความผิดครั้งนี้
ครับยิงปืนที่สาธารณะเนี่ยมันมีทั้งหมด สิบหก ราย

และปืนที่เขานำมามามอบเนี่ยก็เป็นปืนที่

ซึ่งผมก็แจ้งทางอำเภอไปแล้วว่า
ช่วงบ่ายวันนี้นะคะตำรวจภูธรเขาชัยสนและชุดพิสูจน์หลักฐานเนี่ยเขาเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกทีนะ

ปลอกกระสุนอันนี้เขาอยากได้เขาอยากสรุปว่าสรุปแล้วยิงไปกี่นัด

ตอนนี้รวมเป็น เจ็ดสิบเอ็ด ปลอกแล้วนะคะ

น่าจะเป็นร้อยเพราะว่านับจากการยิง
เขานับด้วยนะเขาฟังเสียงยิงในคลิปด้วยนะคุณ
ค่ะ มันมากกว่าร้อยนะคะ ปังปังปังปังปังปัง
ทีนี้ไปสอบถามพันธุ์ตำรวจเอกตรีวิทย์ศรีประพา
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุงบอกว่า
ขณะนี้ชุดสืบสวนสอบสวน
ได้สอบปากคำผู้ต้องหา สิบห้า รายจากทั้งหมด สิบหก ราย
แล้วก็พยานในจุดเกิดเหตุเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะ
โดยจะต้องรอผลตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์
เพื่อรวบรวมสำนวนส่งให้อายการ
ก่อนที่จะส่งฟ้องต่อสารต่อไป
ส่วนผู้ต้องหาอีกหนึ่งรายที่ยังไม่มามอบตัว
ตอนนี้เจ้าหน้าที่รู้ตัวแล้วนะคะแล้วก็เตรียมที่จะส่งหมายเรียกแล้วด้วย
หากยังไม่มารายงานตัวแน่นอนว่าก็จะต้องมีการออกหมายจับต่อไปค่ะ
เมื่อช่วงปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมานะคะมีการนำภาพเหตุการณ์นี้
ไปโพสต์ในโลกโซเชียล
ขณะที่กลุ่มผู้ชายกว่าสิบคนค่ะสวมใส่ชุดไทยยิงปืนในงานแต่ง
ซึ่งเป็นที่สาธารณะแล้วก็ลักษณะนี้เลยคือคึกขนองเนี่ยนะคะ

น่าจะเป็นฝ่ายเจ้าสาวนะเขาว่าอย่างนั้นนะคะ